มาดูกันที่ความขี้เล่นของซุปตาเบอร์หนึ่งคุณอ้ำพัชราภากันบ้างค่ะ

ก็เลยสอนน้องมายูลูกสาวคุณเมย์เพื่อนสนิท
นี่
ปลาเหรอนะปลาปลากระเป้า
นี่นี่ปลากระเป้าปลากระเป้า

คะปลาปลากระเป้าปลาบู่
หลานอ้าปากค้างเลย

ไม่เอาเลยใช่ไหมกลัวไหมป้า

ปลาอะไรอะ

มายูเห็นแบบนี้มายูก็เกิดอาการงงเหมือนกัน

ความแสบปนหาของคุณอ้ำนะคะ
ไม่ใช่แค่สอนหลานสาวเรียกพี่เอสุภาชัย

ดูหน้าน้องมายูน่างงนะลูกงง
น่ารักนะคะมีพี่ป้านะอาช่วยกันเลี้ยง
เดี๋ยวไม่รู้ว่าครั้งหน้าถ้าเกิดน้องมายูเจอพี่เอสุภาชัยตัวเป็นเนี่ย

เรียกพยูนหรือเรียกอย่างอื่น